เอาล่ะมาต่อกันที่เรื่องราวดีของนางเอกสาวเรื่องราวดีอย่างแพนเค้กเขมมะนิดกันบ้างค่ะ
เห็นว่าล่าสุดนี้นะคะแม้ว่าตัวเธอเองจะเป็นศิลปินอิสระ
แต่บอกเลยว่ารางวัลการันตีมีมาให้เธอได้แล้วนั่นเองนะคะ
นี่แหละค่ะต้องปรบมือให้กับนางเอกสาวเรื่องราวดีแพนเค้ก
หลังจากที่มีการเผยแพร่มาว่าเธอเป็นนักแสดงหญิงชาวไทยคนแรก
ที่ได้เข้าชิงรางวัลระดับโลกนะคะ

จากละครเทิดพระเกียรติศรีอยุธยาภาคหนึ่งค่ะ
ซึ่งครั้งนี้นะคะเธอเข้าชิงพร้อมกับดารามือรางวัลจากหลากหลายประเทศทั่วโลกเลยค่ะ
แนเค้กบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลย
ดีใจที่ฟิล์มซีรีส์ของประเทศไทยได้ออกสู่สายตาคนทั่วโลกค่ะ
ได้เห็นศิลปะวัฒนธรรมที่งดงาม
รวมไปถึงประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของคนไทยด้วยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะก็มีหนุ่มอนันดาเอฟริงแฮม
นักแสดงร่วมเข้าชิงรางวัลดารานำชายในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
ซึ่งการประกาศผลรางวัลนี้ก็จะจัดขึ้น
แต่ว่าหลายซีรีส์ที่เธอเล่นนะคะอลังการงานสร้างและที่สำคัญเป็นแบบแนวไทยๆนะคะ
ได้เผยแพร่วัฒนธรรมด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ